สวัสดีครับคุณสวัสดีครับ

คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาแจ้งหน่อยครับ
ในเฟซบุ๊กไลฟ์รวมทั้งไลน์นะครับ

หลังสวนชุมพรตกหนักมาก
มหาชัยสมุทรสาครตกหนักเหมือนกันนะคะ
ส่วนกลุ่มที่สองที่บอกว่าอากาศดีอยู่ภาคใต้เหมือนชุมพรเลยนะ

ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มบอกร้อนและฝนไม่ตกคือที่ระยองค่ะ
อากาศแปรปรวนหลายพื้นที่แต่ว่าสุดท้ายเจอฝนกันเยอะนะครับ
ทั่วทุกภาคเลยเมื่อวานที่คุณคุปตนันเขาเตือนไปว่า
ใครที่จะไปทำบุญวันพระใหญ่หรือว่าจะไปเวียนเทียนระวังฝน
วันนี้ผมมาเตือนคุณผู้ชมเพราะคุณคุปตนันลงพื้นที่นะครับ
เราได้รับหน้าที่ในรู้ก่อนร้อนหนาวนะฮะ
ปัจจัยที่ทำให้บ้านเราฝนตกมีเยอะเลยตอนนี้
แต่ว่ามาดูที่กรุงเทพมหานครกันก่อนไหมคุณ
ตั้งแต่เช้าตีห้าที่ผ่านมาฝนตกหลายพื้นที่โดยเฉพาะย่านฝั่งทนนะครับ
ตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้าช่วงเวลาพรามไทม์ที่รถในกรุงเทพก็ติด
คนก็ออกจากบ้านไปทำงานทำการกันนะครับ
ปรากฏว่ามีฝนตกปริมาณฝนสูงสุดอยู่ที่เขตบางขุนเทียน ยี่สิบหกจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ

มีโอกาสเกิดฝนในเช้าวันนี้หลายพื้นที่ไล่เลียงตั้งแต่ภาคเหนือครับ
บริเวณจังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายพยาวตาก
เมฆปกคลุมเยอะฝนตกแน่นะครับ
ส่วนภาคอีสานนะครับอีสานตอนบนอย่างเลยอุดรธานีแล้วก็ยังมีหนองคายขอนแก่นกาลสิน
มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยะโสธรศรีสะเกดสุรินบุรีรำ
ภาคกลางที่ต้องเตือนว่าเช้าวันนี้จะมีฝนตกนะครับ

นครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรี
ราชบุรีเพชรชบุรีสมุทรปราการ
มุทรสงครามแล้วก็กรุงเทพมนคร

นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเศร้า
ส่วนภาคใต้นี่คุณประจวบคลีขันชุมพรสุราธานี
และนครศรีธรรมราชส่วนใหญ่เป็นภาคใต้ตอนบนแล้วก็ตอนกลาง

ถามถึงว่าปัจจัยที่ทำให้ฝนตกในระยะนี้

ไล่เลี่ยงดูทางภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก

คุณลองดูนะลมมาจากทุกที่ทุกทางนะครับ
อิทธิพลของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้

พัดนำความชื้นที่มีอุณหภูมิสูงจากทะเล

คุณจำได้ไหมคุณคุปตนันบอกว่าเวลาที่เขานำความชื้นมาด้วย

ถ้าร้อนก็จะร้อนจัดทวีคูณนะฮะ
ดังนั้นนี่แหละครับที่คุณคุปตนันเตือนไว้
ก่อนหน้านี้บอกว่าลมใต้และลมตะวันออกเชียงใต้เนี่ย
นำความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุมในบ้านเรา
ขณะที่ตอนบนมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนอ่อนกำลังลง
ทำให้ลมที่มาจากใต้มีกำลังแรงขึ้น
ส่วนในช่วงของตั้งแต่วันพรุ่งนี้
ถึงวันอังคารหน้า สิบหก พฤษภาคม
จะมีอีกหนึ่งปัจจัยเข้ามาเสริมนะคุณ
ดูทางฝั่งตะวันตกของบ้านเราบ้าง
ก็คือกระแสลมตะวันตกจากประเทศเมียนมาร์
เคลื่อนเข้ามาปกคลุมภาคเหนือภาคอีสานตอนบน

มีฝนฟ้าขนองกับลมกระโชกแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับ
บางพื้นที่จะมีลูกเห็บตกด้วย
ช่วงนี้ต้องระวังกันเยอะเลยนะฮะ
ลงไปดูทางภาคใต้กันบ้างคุณ
ภาคใต้ตอนนี้ก็มีปัจจัย
ที่ทำให้มีฝนตกหนักที่ต้องเตือนพี่น้องชาวภาคใต้กันนะครับ
เพราะว่าลมตะวันออกที่พัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยตอนนี้

อีกหนึ่งปัจจัยนี่ที่เขาเป่าลมมาแบบนี้เป่าแมลงนะ

่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์

แล้วก็เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมช่องแคบมะละกาแล้วนะครับ

ทำให้ภาคใต้มีฝนตกเพิ่มมากขึ้น
มีฝนตกบางแห่งแล้วก็ฝนตกต่อเนื่องในระยะนี้
พื้นที่ที่มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นในทะเล
ก็จะมีคลื่นสูงด้วยนะครับ
สำหรับใครที่ต้องการจะสังเกตนะสังเกตสัตว์ว่า
เขาจะเตือนภัยเรื่องฝนให้เราได้อย่างไร
วันนี้ผมพาคุณผู้ชมไปสังเกตนกและวัว

ใช่คุณนี่วิธีสังเกตสัตว์พยากรอากาศนะครับ
นกถ้าพวกเขาบินสูงบนท้องฟ้า
แสดงว่าอะไรคุณเขาก็เริงล่าอยู่บนท้องฟ้า
อากาศดีแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นนกเริ่มบินต่ำลง
หรือว่าบินมาเกาะแน่นิ่งตามสายไฟ
แสดงว่าพายุฝนกำลังจะมา
เพราะว่าความกดอากาศมันต่ำลง
เขาเลยไม่บินขึ้นไปเหนืออากาศเข้าใจไหม
แรงของเขาอาจจะไม่สามารถต้านลมที่อยู่ด้านบนได้
นอกจากแรงแล้วมันเกิดจากอะไรรู้ไหมคุณ
นกเกิดอาการรำคาญหู

เหมือนเวลาเราขึ้นเครื่องบินความกดอากาศ
เราก็รู้สึกหูอื้อเหมือนกัน นะฮะ
เขาก็จะไม่ส่งเสียงเจ้ยเจ้าเกาะนิ่งอย่างนี้เงียบ

แต่เมื่อไหร่ที่ท้องฟ้าโปร่งสบาย

นะฮะ สวยสดใส

ไปสังเกตวัวกันบ้างสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ที่จะดูวัวของท่านที่เลี้ยงไว้

ถ้าพวกเขามักจะล้มตัวนอนก่อนเกิดพายุฝนฟ้าขนอง
รวมถึงจะมารวมตัวกันเป็นฝูงเวลาที่เกิดสภาพอากาศเลวร้าย

เขามีความกลัวจะต้องมารวมกลุ่มกัน นอน

นั่นแหละครับคือพฤติกรรมของวัวที่เราสังเกตได้นะครับ
นี่คือการสังเกตพฤติกรรมจากสัตว์พยากรนะครับ

จะเดินทางไปประเทศไหนต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป